ว่าแล้วพาคุณผู้ชมไปต่อเนื่องเลยดีกว่าค่ะ

น้องจาสิงชัยหลานรักไผ่พงศธรคุณผู้ชม

ล่าสุดคือรอหลายรออีหลีกระดอกกระเดือเลย

คือจาเนี่ยเขาเป็นนุ่มไทยบ้านธรรมดานี่แหละค่ะ

แต่ด้วยความแบบแมวมองเห็นคนนี้หล่อจัง
ก็เลยชวนมาทำเพลงตอนแรกยังไม่รู้นะว่าเป็นแบบ
หลานของไผ่พงศธรน่ะแล้วก็ตอนล่าสุดเลยตอนนี้เข้าสังกัดไทดอลมิวสิกค่ะ
จากนั้นนะคะหนุ่มจาเลยขอตามรอยน้าชายค่ะ
ขอเป็นศิลปินเต็มตัวปล่อยเพลงฮิตเพลงดังมันนับไม่ถ้วนค่ะ
แถมยังได้เล่นละครด้วยนะคะทายาทพันธุ์ข้าวเหนียวนะคะ

จ๋าบอกจานะคะบอกกับเรานะคะว่า
ด้วยความที่เป็นเด็กอีสานค่ะจึงชอบแบบ
ทำบุญเข้าวัดตามรอยคุณแม่ไปเนี่ยค่ะ
ตามแม่เข้าวัดทำบุญเป็นประจำเลยค่ะ
ส่วนซิงเกิลล่าสุดนะคะคือเพลงชื่อเพลงว่าบ่อยากค่ะ
ได้หมอลำสาวเนื้อหอมน้องยูกิเพ็ญปากา

ยอดวิวหูพุ่งเปิดตัววันแรกก็ติดเทรนด์ไปเรียบร้อยค่ะ
ส่วนอนาคตค่ะหนุ่มจานะคะจะได้มีโอกาสจับไมค์ร้องเพลงคู่กับน้าไผ่หรือเปล่า
เจ้าตัวบอกว่าต้องรอโอกาสทางค่ายก่อนนะคะ
ตอนนี้ก็ฝากฝังผลงานเพลงเพลงใหม่ไปก่อนแล้วกัน
กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยจ้า กุหลาบแดงกำลังอา กำลังบาน
ปกติผมกับห้องหมอลำครับแต่เพื่อน
กุลาบแดงกำลังอ่าง้องอ้าสีกำลังอ่า